เดี๋ยวเราไปสำรวจท่ารถตู้กันดีกว่า
ถ้ารถตู้ที่สำคัญก็คือที่หมอชิดสองเนี่ยนะครับ

ก็ให้ความร่วมมือในการบังคับใช้กฎหมายนี้เป็นอย่างดีนะครับ

ติดตามจากเธอได้เลยฮะเชิญครับ
จากการที่เราลงพื้นที่สำรวจนะคะในสถานีขนส่งหมอชิดสองนั้น
ก็ยังไม่พบว่ามีรถตู้โดยสารที่บรรทุกผู้โดยสารเกินนะคะ

ซึ่งหลายรายนะคะที่เราลงไปพูดคุย
เขาก็ได้บอกว่าได้มีการลงทุนตัดเบาะแล้วนะคะ
ตั้งแต่ประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมาค่ะ
พนักงานขับรถตู้โดยสารกรุงเทพท่าหลวงชัยบาดาลลำนารายคันนี้นะคะ
ก็ได้บอกว่ามีการปรับลดเบาะจำนวนที่นั่งเหลือสิบสามที่นั่ง
ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
เช่นเดียวกับวินรถตู้อื่นๆค่ะที่ตื่นตัวปรับลดจำนวนเบาะ

ซึ่งหลายรายก็บอกว่าได้มีการปรับมาตั้งแต่ช่วงก่อนสงกรานต์แล้วค่ะ
ก็มาครับมาเขาก็มาเช็คก่อนออกเขาก็เช็ค
เช็คว่ามีสิบสามที่นั่งเหมือนที่เขาระบุมาหรือเปล่า

ก็ตัดเบาะออกส่วนใหญ่ก็จะเป็นการตัดเบาะออก

ออกไปเบาะหนึ่งให้เป็นช่องออกได้

ผู้ประกอบการรถตู้โดยสารสาธารณะหมวดสอง

ต่างก็ให้ความร่วมมือปรับลดเบาะที่นั่งโดยสารให้เหลือสิบสามที่นั่งค่ะ
แม้ว่าจะต้องเสียต้นทุนในการตัดเบาะเพื่อให้ความเพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
เฉลี่ยคันละประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ทำให้รถตู้แทบทุกคันนะคะ
ตอนนี้ก็ได้ลดจำนวนที่นั่งลงเหลือสิบสามที่นั่งแล้ว
และแถวหลังสุดค่ะก็ต้องเว้นช่องทางเดินเอาไว้ตามที่กฎหมายกำหนด
และประตูหลังต้องสามารถเปิดออกจากภายในตัวรถได้
ในกรณีที่มีเหตุจำเป็นหรือว่าเกิดอุบัติเหตุ
พร้อมกับข้อความทางออกฉุกเฉินค่ะ
ซึ่งผู้ประกอบการก็เผยนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ทางบริษัทขนส่งและกรมการขนส่งทางบกก็ได้ออกหนังสือ
แจ้งเรื่องของการปรับลดเบาะที่นั่งพร้อมๆกับการประกาศเตือนผ่านช่องทางต่างๆเป็นระยะระยะนะคะ
ซึ่งถ้าไม่ถูกต้องตามกฎเนี่ยทางบขสก็จะไม่ขายใบเวลาให้ค่ะ
แต่ถ้ามีการฝ่าฝืนนะคะก็จะมีการพิจารณาโทษปรับเบื้องต้นนะคะแล้วก็จะมีการตักเตือนต่อไปค่ะ